ไปดูกันต่อเลยดีกว่ากับเรื่องราวแปลกตากับประเพณีโบราณของชาวจังหวัดชลบุรี
ก็คือประเพณีแห่แม่ศรีผีกระด้ง
นี่ค่ะก็เป็นประเพณีที่จัดขึ้นโดยชาวบ้านหมู่สิบบ้านใหม่น้องมะนาวตำบลเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็จะมีการทำพิธีโดยพระสงฆ์นี้ด้วยนะคะรวมถึงประชาชนชาวบ้าน
จะมีการนำสากสองอันมาวางกลับกันตรงกลางแล้วก็จะมีชาวบ้านทั้งผู้ชายผู้หญิงมาล้อมวงกันแบบนี้
ปรบไม้ปรบมือเป็นการร้องเพลงเชิญนะคะซึ่งชาวบ้านเนี่ยค่ะก็จะช่วยกันนะคะในการจับกระด้งนี้เอาไว้
พอผีนางด้งเนี่ยเข้ามาสิงคนที่ร่างทรง มันก็จะสั่นแบบนี้แล้วก็ร่อนร่อนกระด้งไปเรื่อยนะคะ
คราวนี้ชาวบ้านเขาก็จะเสี่ยงทายแล้วค่ะว่า พืชผลทางการเกษตรน้ำท่าจะเป็นยังไง
โดยการที่จะเอาน้ำใส่ภาชนะแล้วไปซ่อนเอาไว้ ถ้าผีนางด้งหาเจอเนี่ยแสดงว่าปีนั้นน้ำท่าจะอุดมสมบูรณ์ฝน ครับ
ตกต้องตามฤดูกาลดีนะคะหรือบางทีเนี่ยก็จะเสี่ยงทายด้วยการให้นางด้งเนี่ยร้องรำทำเพลง
เพราะถือว่าผีนางด้งเป็นผีที่รักสนุกนะคะพอเล่นกันเป็นที่พอใจและเสี่ยงทายกันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อต้องการจะให้หยุดก็จะมีการไปเป่าหูของคนที่เป็นร่างทรงบอกว่าเสร็จพิธีแล้วนะหรือว่าเรียบร้อยแล้วก็ตามเนี่ย
ผีนางร่มก็จะออกไปทุกอย่างก็จะกลับสู่ภาวะปกติ